เรายังอยู่กันที่เรื่องของภัยแรงนะคะแรงปีนี้ต้องบอกว่าวิกฤตหนักจริงนะคะ
อย่างที่เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะคะชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนกันจริง
เพราะว่าแรงหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางลงพื้นที่เพื่อไปสำรวจปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัฐนะคะ
พบว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนเหลือเพียงร้อยละสองของความจุอ่าง
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ ระดับน้ำที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ภายในเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น คือภาพสะท้อนที่ทำให้รู้ว่า
ขณะนี้เมืองดอกคูณกำลังประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักในรอบ ยี่สิบ ปี
จากข้อมูลของศูนย์ควบคุมโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนอุบลรัฐ พบว่าวันนี้น้ำในเขื่อน
อยู่ที่ หกร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า ของความจุอ่าง
จากระดับปกติอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร มีน้ำใช้งานอยู่เพียง ยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นร้อยละสองของความจุอ่าง ระบายน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค
และรักษาระบบนิเวศวันละแปดแสนลูกบาศก์เมตร และสามารถใช้น้ำได้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
พอถึงช่วงต้นเดือนเมษายนก็จะนำน้ำจากก้นเขื่อนซึ่งเป็นน้ำสำรอง
ที่เก็บไว้ใช้ยามหน้าแรงจากปริมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาทเมตร
จะนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนเพื่อการอุปโภคบริโภค
และรักษาระบบนิเวศเท่านั้นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
คาดว่าน้ำจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ถึงช่วงหน้าฝนในเดือนกรกฎาคมนี้ อ่า
ตั้งแต่ช่วงวันที่ประมาณเจ็ดตุลาคมนะครับคณะกรรมการเนี่ยได้ได้มีมติ ร่วมกันว่า
เนื่องจากว่ามีการแล้งต่อเนื่องมาสองปีนะครับ ก็เลยมีมติให้เกษตรกรงดทำนาปัง นะครับ
แต่นาปีนี้ได้ผลปกติเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนนาปังนี่ก็คือให้งดหมดเลย เพราะว่าน้ำจะไม่เพียงพอนะครับ
สำหรับการอุปโภคบริโภค นอกจากนั้นเนี่ยก็คือ
ให้ผู้ที่เลี้ยงปลากระชังนะครับลดการเลี้ยงปลาในกระชังลงนะครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เองนะครับทางท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ก็ให้ทาง ขอความร่วมมือกับผู้เลี้ยงปลากระชังให้ให้นำปลาขึ้นให้หมดนะครับ
ในช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนนี้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำเน่าเสียนะครับ
ปัญหาวิกฤตน้ำเขื่อนอุบลรัฐนอกจากจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรโดยรอบเขื่อน
กว่าสามแสนไร่แล้วยังจะส่งผลกระทบต่ออาชีพประมง
ที่ชาวบ้านทำกันจำนวนมาก เพราะที่นี่ถือว่าแต่ละปีจับปลาน้ำจืดได้มากที่สุดของประเทศไทย
ปีละ หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ตัน
เนื่องจากระดับน้ำไปไม่ถึงบริเวณที่ปลาวางไข่
ปัจจุบันถึงแม้จังหวัดขอนแก่นยังไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแรง
เพราะขณะนี้ทางจังหวัดสั่งการให้ในแต่ละอำเภอออกไปรวบรวมข้อมูล
และอยู่ระหว่างขั้นตอนดำเนินการ
แต่ปัญหาภัยแรงในจังหวัดปีนี้ยังคงน่าเป็นห่วง
เพราะแค่ช่วงเดือนมีนาคมน้ำในเขื่อนอุบลรัฐ
ก็มีไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนแล้ว
ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ
และความร่วมมือจากประชาชนที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของหน่วยงานต่าง
ที่ออกมาแจ้งเตือนอย่างเคร่งครัด
ก็พอที่จะทำให้วิกฤตภัยแรงปีนี้สามารถผ่านพ้นไปได้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน